เคสนี้เชื่อว่าได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วและอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
จังหวัดสุราธานีก็คือร่างที่เจอเนี่ยตอนแรกเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติ
เพราะว่าชิ้นส่วนที่เจอมันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าชาวเอเชียใช่ไหมคะ

เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่บ่อขยะเทศบาลตะมนต์เกาะพงัน

คือเจ้าหน้าที่ที่เขาทำหน้าที่คัดแยกขยะค่ะ
เขาไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้า
เจอช่วงสะโพกนะคะเป็นของเพศชาย
เป็นช่วงตั้งแต่โคนขาขึ้นมาจนถึงเอวอะค่ะ
เป็นลักษณะชิ้นส่วนที่ถูกของมีคมหั่นขาด
วันนี้พนักงานคัดแยกขยะเจอชิ้นส่วนเพิ่มด้วยนะคะอีกสองชิ้น

เป็นตอนช่วงน่องคือใต้เข่าลงมาสองท่อน
มีเสื้อยืดสีดำหนึ่งตัวกางเกงขาสั้นหนึ่งตัว
แล้วก็กางเกงบ็อกเซอร์สีแดงเปื้อนเลือดอีกหนึ่งตัว
ทั้งหมดถูกห่ออยู่ในถุงพลาสติกสีดำ
ซึ่งคาดว่ารถขยะคงจะเก็บมาในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
ล่าสุดพลตำรวจโทสุรพงศ์ถนอมจิต

บินลงพื้นที่มาติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลย
หลังจากได้เบาะแสว่าคนต้องสงสัยน่าจะ เป็นชายชาวต่างชาติ
เชื้อสายสเปน ชื่อแดเนียลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ที่เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าตำรวจไปเจอข้อมูลนี้เข้าค่ะ
แดเนียลคนนี้เนี่ยเช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พาสปอร์ตไว้กับร้านรถเช่าใช่ไหมคะ
ขี่รถไปซื้อของแต่ของที่เขาซื้อเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังนะคะ
ซื้อถุงขยะขนาดใหญ่ซื้อถุงมือยางซื้อฟองน้ำซื้อฝอยขัดสแตนเลส
ซื้อน้ำยาล้างทำความสะอาดและซื้อมีดขนาดแปดนิ้วจากร้านสะดวกซื้อเย็นวันที่หนึ่งสิงหาคม
อันนี้พี่อุ๋ยว่าเขาซื้อไปทำอาหารไหมคะหรือว่าซื้อไปทำอะไร

พีคไปกว่านั้น เมื่อคืนแดเนียลมาแจ้งความกับตำรวจ

เพื่อนผมเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งความงามชาวโคลัมเบียเขาหายตัวไป
คือเมื่อวานช่วงบ่ายสักบ่ายสามวันที่สองสิงหาคมเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นเพื่อนผมก็หายตัวไปเลย
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยติดต่ออะไรก็ไม่ได้เลย

ใกล้กับหาดสลัดบนเกาะพงันในวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
แล้วสองสิงหาคมเนี่ยแดเนียลไปรับเอ็ดวินจริง
แล้วก็พาเอ็ดวินมาที่รีสอร์ทหลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเอ็ดวินอีกเลยนะคะ
นี่คือแดเนียลผมยาวยาวเนี่ยนะคะเบื้องต้นตำรวจก็เลยไปตรวจในห้องพักของแดเนียลค่ะ
ห้องพักที่แดเนียลพาเอ็ดวินเข้าไปพักอะเขาบอกตู้เย็นห้องน้ำซิงค์ล้างจานในห้องเนี่ยนะ
ถูกความทำความสะอาดซะเรียบเลยแต่ท่อน้ำทิ้งเนี่ยมีทั้งคราบเลือดเนื้อเยื่อ
คราบไขมันแล้วก็เส้นขนค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
พอได้ข้อมูลนี้มาเนี่ยเราส่งคุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปที่ศูนย์คัดแยกกำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลตำบลเกาะพงันจุดที่เจอชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยค่ะ
คุยกับคุณนัทพัฒน์ผู้รับเหมาเขาบอกว่าเขาเป็นผู้รับเหมาเก็บขนขยะ
ปกติรถเก็บขยะมันก็จะมีสองคันแบ่งออกเป็นสองสายทาง
จากทางบ้านใต้ไปบ้านในสวนกับ อีกสายนึงวิ่งในตลาดไปแถวในวก
ซึ่งถุงขยะส่วนใหญ่ก็เก็บมาจากย่านชุมชนนี่แหละ
ที่เราเจอเมื่อวานที่ว่าเป็นส่วนของสะโพกเนี่ย
เป็นเส้นทางที่จะวิ่งจาก บ้านใต้
ส่วนที่เจอวันนี้ที่ว่าเป็นขาเนี่ย
อันนี้คือวิ่งจากในตลาด ไปในวก แล้วก็มาแถวตลาดเมื่อกี้นะ
ก็แสดงว่าชิ้นส่วนที่เราพบนี่ส่วนใหญ่ก็เก็บอยู่ในชุมชนใช่ไหมใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่ามันก็แยกกันคนละส่วน

ส่วนแรงงานชาวเมียนมามีมี่นะคะ
ที่เป็นคนดูแลบ่อขยะที่เจอศพอะค่ะ
เจอชิ้นส่วนเนี่ยเธอก็เล่านะคะว่าปกติแล้วเนี่ย
ทุกวันก็จะมีรถออกไปเก็บขยะสองรอบ
รอบเช้าก็คือหกโมงถึงเก้าโมง
รอบเย็นก็คือห้าโมงถึงสองทุ่ม

หาดบ้านใต้หาดสลัดท้องสาลาถนนหน้าโรงพัก

ซึ่งก็เป็นจุดใกล้เคียงกับพื้นที่ท้องศาลานะคะ

เจอที่กองขยะคนละกองแต่เก็บมาเมื่อวานนี้เหมือนกันค่ะ
เขาก็เลยไอ้สงสัยว่าน่าจะหมูหมูเน่าอะไรเนี่ย วันนี้ก็วันนี้เจอ ชิ้นเดียว แล้ววันนี้พบอีกไหม เจออีกกี่ชิ้น คือส่วนไหน วันนี้เจอก็ ไอ้ส่วนแต่หลัก คันสีเหลืองไม่ใช่คันสีเขียวแล้วคนละคันเลย
เราก็เลยลองไปที่รีสอร์ทที่พื้นที่หาดสลัด
เราได้เจอกับคนงานก่อสร้างใกล้กับรีสอร์ท
เขาบอกว่าระแวกนี้มันมีจุดทิ้งขยะเยอะ
แต่จุดที่อยู่ตรงสามแยกทางลงหาดสลัด

ที่ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติก็ชอบเอาขยะมาทิ้ง
ซึ่งมันอยู่ห่างจากรีสอร์ทที่ตำรวจคุมตัวในแดเนียล
ผู้ต้องสงสัยแค่เจ็ดสิบสองเมตรเอง
ช่วงสายของทุกวันรถขยะก็จะมาเก็บขยะตรงจุดนี้แหละ

เมื่อเช้าวานนี้ก็เห็นว่ามีรถขยะมาเก็บตามปกตินะ
ก็เห็นว่ามีชาวต่างชาติหลายคนขี่มอเตอร์ไซค์เอาขยะมาทิ้งไว้
แต่ไม่ได้สังเกตว่ามีนายแดเนียลด้วยไหม
แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าถุงขยะเป็นถุงสีฟ้า
ซึ่งก็คือถุงที่เจอชิ้นส่วนมนุษย์หรือเปล่า
เราลงพื้นที่ต่อไปที่ร้านอาหารที่มีข้อมูลว่าแดเนียลไปนั่งทานอาหาร
เมื่อวานนี้ค่ะตอนช่วงเช้าก็คุยกับลูกจ้างร้านอาหารนะคะ
เขาเล่าบอกว่า สักสิบเอ็ดโมงมั้งคะ
โมงเนี่ยเห็นแดเนียลเป็นผู้ชายผมยาวนะมานั่งอยู่ที่เทอร์เรสริมหาด
และอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาก็มีผู้หญิงรูปร่างสูงโปร่งสองคนมานั่งคุยกับแดเนียล
คุยกันสักสองชั่วโมงทั้งสามคนก็ลุกออกไปจากร้าน
หลังจากนั้นแดเนียลก็กลับมาที่ร้านอาหารอีกครั้งตอนหกโมงครึ่งช่วงเย็น

แต่ช่วงที่กลับมารอบหลังเนี่ยมีผู้หญิงมานั่งด้วยแค่คนเดียว
ซึ่งก็คือหนึ่งในสองคนที่มานั่งด้วยกันตอนเช้านั่นแหละ
แต่เย็นวันนี้ เห็นว่าช่วงเย็นเมื่อวานที่แดเนียลกลับมาตอนหกโมงครึ่งก็เห็นว่าเมามาด้วย

ไม่เคยเห็นว่าแดเนียลมากินข้าวที่ร้านนี้ด้วย
ก็เพิ่งเจอวันนั้นวันแรกเลย เมื่อวานมาสิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็น่าอยู่ประมาณสามสามชั่วโมงแบบนี้ แล้วก็กลับไปแล้วก็มาอีกที่หนึ่ง ประมาณ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเอ่อหกโมงครึ่งแต่ว่าลูกค้าเมาเมาอยู่เมามาก เมามากครับ แล้วมากับผู้หเออ อืม มีอาการเมาไหม มากับใคร ญิงคนหนึ่ง
ตอนนี้ทางคดีตำรวจก็อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานนะคะ

แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายจนกระทั่งผู้ตายหายตัวไป
ห้องพักโรงแรมที่ไปเปิดเพิ่มเนี่ยอย่างที่บอกตำรวจพบร่องรอยการทำความสะอาด
ร่องรอยการชำแหละชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิต ซึ่งแดเนียลเองก็ไม่ได้แจ้งเปลี่ยนสถานที่เข้าพักในราชอาณาจักร
กับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย ถือว่านี่เป็นการปกปิดความจริง เจ้าหน้าที่ก็เห็นว่ามีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคม ก็เลยจะเพิกถอนการอยู่ในราชอาณาจักรตามขั้นตอนต่อไป แต่ตอนนี้ก็คือยังน่าจะยังคุมตัวอยู่ เพราะว่าต้องสงสัยตั้งแต่ที่ไปแจ้งความว่าเพื่อนหาย และตำรวจเห็นว่าให้การมีพิรุธแล้ว ก็เมื่อวานนี้ก็คือ
คุมตัวไปตรวจสอบห้องพักก็เจอเนี่ยหลักฐานต่างในห้องพักเต็มไปหมดเลย